ขอบคุณคุณพัชรวรินทร์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้ต้องจับตาดูกันต่อเรื่องของการชุมนุมใหญ่นะคะ
ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะมีเหตุหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์กลับจากงานวัด
ปรากฏว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นคู่อริเนี่ยนะคะขับตามมาใช้มีดไล่ฟัน
เสียหลักตกคูน้ำข้างทางแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งราย
บาดเจ็บไปอีกหนึ่งรายนะคะ ติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีที่รถจักรยานยนต์ของนายสรายุทธนันทา
หนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี เสียหลักพุ่งชนถังขยะริมถนนอย่างแรง
ตกลงไปในคูน้ำความลึกกว่าเจ็ดเมตร
พร้อมเพื่อนที่ซ้อนท้ายมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนตัวเขาเองเสียชีวิตแพทย์ระบุเกิดจากการจมน้ำ
แต่เรื่องนี้ยังคงย้อนแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะหลังจากที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครร่วมกับตันยูเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุ

เป็นชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปมาแถวนั้น
กลับบอกว่าผู้เสียชีวิตและเพื่อนที่ซ้อนมาด้วยกัน
ขี่จักรยานยนต์หนีกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้มีดหัวตัด
ไล่ฟันมาตั้งแต่เส้นทางจากวัดบ่อเงิน
ระยะทางมาถึงจุดเกิดเหตุกว่า แปด กิโลเมตร
และตรงจุดนี้ที่รถเสียหลัก

และมีลอยถลายไปกว่าสิบเมตร
ถนนสายปฐุมลาดหลุมแก้วครับคือจุดที่ผู้เสียชีวิตครับ
มาเสียชีวิตอยู่บริเวณบ่อน้ำทางด้านหลังของผมนี้
ซึ่งบ่อน้ำนี้มีความลึกประมาณเจ็ดสิบเมตรครับ
และลักษณะที่กู้ภัยมาพบคือผู้เสียชีวิตเนี่ย
นอนอยู่บนแผ่นป้ายและมีรถจักรยานยนต์ทับอยู่
และใกล้กันก็เป็นเพื่อนของเขาที่ได้รับบาดเจ็บอยู่
และกำลังหายใจรวยลินและได้รับการช่วยเหลือจากกู้ภัยไว้ได้ทันครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน
อาสาสมัครรายนี้ยังบอกอีกว่าบาดแผลตามตัวของผู้เสียชีวิต
คล้ายถูกของมีคมบาดบริเวณชายโครงด้านขวา
และนิ้วก้อยขวาก็มีแผลลักษณะเดียวกัน
สภาพศพนอนอยู่บนแผ่นป้ายของร้านอลูมิเนียม

ที่บาดเจ็บอะครับเขา
เขามีความรู้สึกตอบสนองเราได้ไหม เขาเขาพูด

กูบอกว่าโดนฟันเจ็บโดนฟัน

ด้านครอบครัวนันทาต้องสูญเสียลูกชายคนโต

หลังจากนี้ผู้เป็นพ่อถึงแม้จะไม่ค่อยได้พูดคุยกับลูกชาย

แต่นิสัยของลูกชายตั้งแต่เล็กจนโต
ไม่ชอบไปมีเรื่องราวกับใคร
เหตุการณ์ครั้งนี้ที่ได้ฟังจากเพื่อนของลูกชาย
ที่ไปดูดนตรีด้วยกันที่วัดบ่อเงิน
บอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มมาหาเรื่อง

ลูกชายต้องหนีแบบไม่คิดชีวิต
ในงานนี้ถามเพื่อนบอกไม่มี
ก็คือออกมามาเจอข้างนอก

อันนั้นมันไม่ใช่ว่าการตายธรรมชาติไง
คุณจะไม่ได้ฟันก็ช่างใช่ไหม
แต่คุณเหมือนเหมือนเขา
เขากลัวแล้วคุณก็วิ่งตามอย่างนี้
เกิดเขาล้มหัวนอกพื้นตายอย่างนี้

แต่เรื่องนี้ผมต้อง รอตำรวจอีกทีหนึ่ง
แล้วก็พยานอีกทีหนึ่ง
หลังจากนี้ครอบครัวนันทายังคงเฝ้ารอความชัดเจน
จากตำรวจสถานีตำรวจภูทรคูบังหลวง
ที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุพยานแวดล้อมและกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางเพื่อนำมาเชื่อมโยงตามคำกล่าวอ้างของกลุ่มเพื่อนผู้ตาย
ที่บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์
ใช้มีดไล่ฟันจนลูกชายต้องจบชีวิตลง
บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร

ที่ไม่น่าเกินความสามารถของตำรวจไปได้

ครินกมุตโยธินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน